ต่อกันที่ข่าวใหญ่ข้ามปี
หวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรีนะครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยมีเรื่องล่าสุดที่เป็นกรณีขึ้นมา
ก็คือทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับ

ทีมของครูปรีชาเนี่ยจะเป็นพยานคนไหน
ใครก็แล้วแต่เนี่ยโดยเฉพาะในแผนเนี่ย
โอ้โหเดินสายร้องขอความเป็นธรรมขอความยุติธรรม
ขอให้มีการเปลี่ยนจากชุดของกองปราบ

คนก็เลยไปตีความคำว่าวินวินไปหลายแบบ
มันไม่ใช่ว่าจับมือแล้ววินวินแบ่งสิบห้าล้าน

แต่ทนายตั้มบอกว่าเอาอย่างนี้
ไปหานายกรัฐมนตรีหัวหน้าคณะคอสชพลเอกประยุทธ์ด้วยกัน
แล้วให้พลเอกประยุทธ์ช่วยใช้อำนาจที่มีอยู่

ครูปรีชาบอกว่าทีวีก็เสียทีวีเสียหมดเลยในบ้าน
โทรศัพท์ก็ไม่ได้ดู ตายแล้วครูก็ไม่ได้ดูเราสิเนี่ย

วันนี้ทีมข่าวของเรานะครับลงพื้นที่ไปที่กาญจนบุรี
ครับท่านผู้ชมครับไปหาครูปรีชาไคร่ครวนนะฮะ
ไปสอบถามคุณครูที่จังหวัดกาญจนบุรี
ว่าเออเห็นข่าวของทนายตั้มหรือยังที่เขาเรียกร้องแบบนี้
ว่าไปหานายกลุงตู่ด้วยกันไหมนะครับ
โดยครูปรีชาวันนี้ที่นักข่าวไปเจอ
ดักรออยู่ที่บ้านพักนี่นะฮะ ก็ให้สัมภาษณ์นะครับ
โดยบอกว่าเรื่องนี้ครูยังไม่ทราบนะ
เพราะทีวีที่บ้านเนี่ยเสียหมดเลย
โทรศัพท์มือถือครูก็ไม่ได้ดูก็เลยไม่ทราบเรื่องนะครับ
แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยจะตอบรับไหมนักข่าวก็ถาม
คุณครูบอกว่าต้องไปถามทางทนายความก่อน
ทนายความของครูจะว่าอย่างไร
ไม่เห็นข่าวนะ เพราะว่าที่ว่าทีวีเสียไง
ถ้าถ้าเป็นจริงครูจะโอเคไหม?

นี่ครูก็ไม่ได้ดูไทยรัฐนิวโชว์
ทำยังไงดี แต่จริงแล้วทนายตั้มทนายสิทธาก็โพสต์เฟซบุ๊กอีกนะ
วันนี้ก็พูดในลักษณะที่ว่าโอ้โหการกระทำแบบนี้
ทีมของครูปรีชาเขามีกุญซื้อ

ใช่เขามีกุญสือเขาทำกันเป็นทีม
อยากจะให้ทั้งหมดไปยื่นหนังสือต่อท่านนายกรัฐมนตรีด้วยกันน่าจะดีกว่า
ทนายสิทธาก็มาไทยรัฐทีวีเมื่อกี้นี้
รายการถามตรงกับคุณจอมขวัญเหลาเพชรนะคะ
ก็เราก็คุยกับทนายสิทธาหลายเรื่องแหละ
แล้วก็มีประเด็นเรื่องของทนายความที่ชื่อว่านายเดชากิติวิทยานันต์
เฟซบุ๊กไลฟ์ในเพจทนายคลายทุกข์
เราก็ถามทนายสิทธาตรงเลยว่าเอ๊ะทนายเดชานี่เขายังไงเขาเป็นใครยังไง

ทนายสิทธาก็เลยบอกว่าทนายเดชาเนี่ยเคยอยู่กับผม
เคยทำด้วยกันอยู่ฝั่งของหมวดจรูน

ใช่แต่ไปมาเปลี่ยนฝั่งแล้ว

เขาจะเดินทางไปยื่นเรื่องร้องเรียน
มัญญาติทนายความที่ทำตัวไม่เหมาะสม
แต่ยังไม่ขอบอกว่าเป็นทนายคนไหน
แต่จะไปร้องเรียนวันนี้ล่ะช่วงบ่าย
ถ้าผู้หญิงคนนี้จะไปร้องเรียน
มัญญาติทนายที่สภาธนายความจริง

เพราะที่ผ่านมาแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์คดี
ลอตเตอรี่สามสิบล้านก็พูดในฐานะสื่อมวลชนคนหนึ่ง

ถ้าไปร้องเรียนเนี่ยมันจะถือว่าเป็นการกลั่นแกล้ง
ให้ได้รับความเสียหายเดี๋ยวจะถูกฟ้องกลับนะ
ถ้าสืบได้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นลูกเพจของทนายคนดัง
นี่ฝากเตือนทนายคนดังด้วย
ให้ห้ามปรามลูกเพจห้ามปรามกองเชียร์
เตือนทนายคนดังด้วยศัตรูเยอะแล้วอย่าสร้างศัตรูเพิ่ม อืม คุณคิดว่าผมทำผิดทำอะไรคุณได้รับความเสียหายยังไงคุณไปร้องแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่ผู้เสียหาย กลั่นแกล้งผมในฐา
คุณเป็นตัวแทนของใคร คุณก็ต้องถูกดำเนินคดีกลับ อันนี้เรียนให้ทราบนะครับ เดี๋ยวจะไม่รู้
ดังว่าให้ ห้ามปรามลูกเพจ คราวที่แล้วคุณด่าอุปนายกด่าสภาทนายความตอนนี้คุณหาเรื่องเพิ่มเดี๋ยวคุณจะเจอ
ผมไม่เคยร้องเรียนอะไรเกี่ยวกับทนายดังเลย
ไม่เคยชักชวนใครไปร้องเรียน ทนายดำให้ทนายดัง
น้องไปคิดดีอย่าให้มันมีเรื่องเพิ่ม
ทุกวันนี้ก็เยอะแล้วนะครับอย่าหาเรื่องเพิ่มเชื่อพี่
นะพี่รักน้องเหมือนเดิมเราไม่เคยมีสาเหตุโกรธเครื่องอะไรกัน
แค่มีความเห็นในคดีหวยต่างกัน

ฝากถึงทนายดังทนายชื่อดัง

พูดเพิ่มอีกค่ะทนายเดชาก็บอกว่า
พูดถึงกรณีทนายความของหมวดจรูนโพสต์เฟซบุ๊คเมื่อวานนี้
ทนายความของหมวดจรูนก็ทนายสิทธาแหละเนาะ

ก็บอกว่าเป็นเรื่องดีเห็นด้วยนะที่จะมีการนัดเจรจาหาข้อตกลงกัน
เพราะมองว่าคดีนี้เป็นคดีธรรมดาความผิดส่วนตัว
เป็นเรื่องของคดีแพ่งถ้าตกลงกันได้มันก็เป็นเรื่องดี
ทนายครูจรูนโพสต์เมื่อวานนี้เป็นเรื่องที่ดีผมชมเลยน้อง
น้องทำดีแล้วจับมือกับครูปีชาเดี๋ยวจบ ทุกอย่างจะจบ

มันคดีเล็กน้อยแจ้งความเท็จมันก็ ไม่เคยทำผิดมาก่อนนะ
รับสารภาพก็รอลงอาญาแล้วนะครับ
มันไม่ใช่เรื่องหนักเรื่องหนาหวยเหยของใครก็แบ่งปันกันไป
เท่าไหร่ยังไงวินวินน้องทำถูกต้องเมื่อวานนี้
แล้วอย่าให้หยุดหาเรื่องอย่าสร้างศัตรูเพิ่มเชื่อพี่
ทนายสิทธาฝากบอกด้วยนะคะเมื่อกี้นี้เองค่ะบอกว่า
น่าจะอ่านเฟซบุ๊คของทนายสิทธาไม่จบ

วินวินไม่ได้แบ่งกันคนละครึ่ง

หมายถึงว่าให้ไปหานายกลุงตู่เพื่อให้เอาคดีทั้งหมดเนี่ย

มันจะได้ไม่ต้องไปร้องหลายที่อะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ

ก็คือนายเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาหรือว่าดรโต้ง

ไป ชี้แจงข้อเท็จจริงหลังจากที่ถูกกล่าวหาว่า
หมินประมาทการทำหน้าที่ของตำรวจนะครับ
วันนี้นายเทิดศักดิ์ก็ได้ออกมาพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ยืนยันว่าไม่เคยหมินประมาทการทำหน้าที่
ของเจ้าหน้าที่ตำรวจในคดีหวยสามสิบล้าน
ที่เกิดขึ้นระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูญครับ นะผมพูดหลายครั้งว่าเรื่องหวยเนี่ย มันเป็นเรื่องของ คนสองคน เรื่องของคนสองคน นะครับ ซึ่งมันไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลยแล้วตอนนี้ก็มีข่าวว่าจะขอเจรจากันขอให้ไปพบให้
ยกมาเป็นคนกลางอันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับผมเหมือนกัน นะฮะซึ่งก็ไม่เกี่ยวกับผมเหมือนกันมันเป็นเรื่องของคู่กรณีทั้งสองฝ่ายต้องมีการคุยกันเอง
คือนายอัจฉริยะไปแจ้งความนายเทิดศักดิ์เอาไว้
แต่ว่านายเทิดศักดิ์หรือว่าดรโต้งบอกว่าเขาก็จะ
ยังไม่แจ้งความดำเนินคดีอะไรกับนายอัจฉริยะนะ
แต่ถ้าเจอตัวกันก็ก็อาจจะต้องมีการพูดคุยกันหน่อยนะฮะว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงนะครับ อืม อะทีนี้ อย่างที่บอก ครับ
ว่าทนายสิทธามาที่ไทยรัฐทีวีมาออกรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญไป

ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับทนายสิทธา

เรื่องของทนายเดชาก็พูด
เรื่องถึงครูปรีชาก็พูด
เดี๋ยวฟังเสียงทนายสิทธาดูก่อนแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังเพิ่มเติมค่ะ
ก็เห็นเขาไปร้องทางหัวหน้าคสชอยู่แล้วนี่ในแผนนะครับ
ถ้าจะร้องแล้วก็ไปขอเลยให้ใช้อำนาจพิเศษในการ

ถ้าเกิดว่าใครที่มีร่วมขบวนการที่ผิดเนี่ย

ไม่ได้มีเจตนาที่ว่าจะไม่ไม่ได้เคารพเรื่องกระบวนการยุติธรรมนะ
เพราะว่าเมื่อสืบเสร็จเนี่ยโดยใช้อำนาจพิเศษเสร็จ

ส่วนกรณีที่ครูไม่รู้เรื่องไม่อะไร
จริงๆแล้วข่าวเนี่ยมันค่อนข้างจะดัง

ท้าให้ อยากจะร้องหลายที่ก็เนี่ยไปหานายกด้วยกันเลย
แล้วก็ให้ใช้อำนาจพิเศษตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้จริงๆแล้วมันเป็นยังไงกันแน่ อืมก็บอกว่าจริงๆครูปรีชาก็น่าจะรู้แล้วนะเป็นข่าวดังไปแล้ว นะคะ ครับ

ทีนี้ก็พูดถึงทนายเดชาคนนี้แหละค่ะเมื่อสักครู่นี้
อย่างที่บอกล่ะว่าทนายสิทธาบอกผ่านเราสองคนด้วย
แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราด้วยว่า

มันไม่ใช่ว่าแบ่งเงินกันคนละครึ่งแล้วจบ ครับ ตลกอะ อย่างนี้ตลกมากเลยนะครับ คือเหมือนกับไม่ได้อ่านนะ ถ้าเกิดว่าคนที่อ่านไม่ได้อ่านแค่ สามสี่ บรรทัด คนที่อ่านแล้วก็ดูความหมายที่ผมต้องการแฝงไปเนี่ย มันไม่ใช่อย่างที่ทนายเดชาคิดเลยนะครับ ทนายเดชาไม่ใช่ว่าผมไปบอกว่าเอ้ยวินวินจับมือกันไปแล้วตกลง แล้วก็ไปยอมเงินแบ่งเงินกันไม่ใช่ วินวินในที่
จะไปร้องหลายๆที่ใช่ไหมเอ้าอันนี้เราไม่ไม่ค้านเราเห็นด้วย
ถ้าจะไปร้องจูงมือกันไปเลย win-win ในตรงนี้ต่างหากล่ะ
วินวินในความคิดจะได้ไปร้องแต่ว่าร้องเอาให้มันสุดไปเลย
สุดโต่งมาเลยทีเดียวนะครับ
ฉะนั้นทนายเดชาควรที่จะต้องอ่านโพสต์ของผม
ซ้ำๆหลายๆรอบถ้าเกิดอ่านแล้วไม่เข้าใจนะ

ให้ลองหาคนที่เขาเอ่อมีความรู้หรือว่าคนที่ฉลาดฉลาดนะครับ
โอ้โหเอาอีกหนึ่งประเด็นแล้วกันเนอะ
อีกหนึ่งประเด็นก็คือทนายเดชาเขาเตือน
ว่าให้ปรามลูกเพจโดยเฉพาะผู้หญิงที่โพสต์เฟซบุ๊ก
ว่าจะไปร้องเรียนมัญญาติที่สภาธนายความ
เนี่ยค่ะประเด็นนี้ทนายสิทธาก็ยืนยันว่า
ไม่รู้หรอกว่าคนที่ร้องคือใคร
แต่ได้ข่าวว่าสวยเป็นนักเรียนนอก
ทุกคนมีสมองมีความคิดเป็นของตัวเอง

ก็เลยไม่รู้ว่าจะไปห้ามไปปรามยังไง

ว่าผู้หญิงที่ว่านี้ที่ไปร้องเรียนสภาธนายความ
มีจริงหรือเปล่าไปร้องมาหรือยังนะคะ
มีคนไปร้องเรียนที่สภาธนายความนะคะ

บอกว่าทนายเดชาพูดไม่สุภาพ
โดยเฉพาะการออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาท
แล้วก็เป็นลักษณะของการออกมาแฉว่ามีอายการสายดาร์ก
ตำรวจสายดาร์กใส่ร้ายเจ้าหน้าที่
ก็มองว่าเป็นคำพูดที่ไม่สมควรของทนายความ
แม้จะอ้างว่าพูดในฐานะสื่อมวลชนก็ตาม
แต่ก็มักจะอ้างเสมอนี่ว่าจบเนติบัณฑิตนะ
มีความรู้ด้านกฎหมายผู้หญิงคนนี้ก็เลยบอกว่า
ยืนยันที่จะยื่นเรื่องร้องเรียนไม่สนใจว่าจะถูกฟ้องกลับค่ะ

ผมขออีกสักครู่ได้ ไม่ใช่อีกสักครู่อีกสัก คู่หนึ่ง นี่วัน อีกสักครู่หนึ่ง จริง

มันโยงไปหลายคู่มากคุณภาคภูมิตอนนี้
จากคู่คดีหลักครูปรีชากับหมวดจรูนนะใช่อ่า
มีพยานก็ว่ากันไปมีทีมทนายนะ
อันนี้ไม่รวมแฟนคลับแต่ละทีมนะครับ